งวดแรกก็คือ แปดพันสี่สิบ ล้านบาท พร้อมหนังสือค้ำประกันจากสถาบันการเงิน หกหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสิบสี่ ล้านบาท
ทางกศธชบอกว่าจะรอจนถึงสี่โมงครึ่งก็คือ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีของวันนี้
เราไปติดตามบรรยากาศที่กศธชกันหน่อยนะคะ
เพราะว่าเตรียมสถานที่รองรับเอาไว้เรียบร้อยแล้ว
คุณจิรภาสุริสุขรายงานสดมาจากที่สำนักงานกสทชค่ะเชิญค่ะ
แต่ว่าทางสำนักงานกศชนะคะ

ภายในชั้นล่างของอาคารหอประชุมที่สำนักงานกิจการกระจายเสียง
กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสช.
โดยจัดเตรียมเก้าอี้รองรับสื่อมวลชนไว้ราว สามสิบ ตัว และโต๊ะสำหรับลงทะเบียนสื่อ
ทางเลขาธิการกศชเปิดเผยว่าตามเงื่อนไขของการประมูลแล้ว
ซึ่งมีมูลค่าถึงหกร้อยสี่สิบสี่ล้านบาทเป็นไปค่ะ
และในอนาคตจะไม่สามารถเข้าร่วมประมูลได้อีก
ทั้งนี้อาจจะยังถูกปรับในฐานะที่ทำให้เกิดความเสียหาย
ซึ่งมูลค่าการสั่งปรับนั้นอาจอยู่ที่หลากหลายสิบล้านบาทหรือร้อยล้านบาทขึ้นไปค่ะ
นอกจากนี้อาจนำเสนอให้เปิดประมูลขึ้นชุดใหม่ขึ้นชุดดังกล่าวใหม่
โดยคาดว่าราคาตั้งต้นประมูลจะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านบาท
แต่หากไม่มีผู้สนใจเข้าร่วมประมูลคลื่นดังกล่าว
กศชก็จะพังคลื่นนี้ไว้เป็นเวลาหนึ่งปี
เพื่อรอการจัดสรรขึ้นในรอบใหม่
ซึ่งรอบจัดสรรใหม่นั้นอาจใช้ราคาประมูลเดิม
หรือใช้วิธีเคาะการประมูลราคาแบบถอยหลัง
หรือลดราคาประมูลลงจนกว่าจะได้ผู้ชนะการประมูลค่ะ
กสทชก็จะพิจารณาให้ออกใบอนุญาตในวันที่ สิบห้า เมษายนนี้
ซึ่งทางศาลปกครองนั้นได้มีคำสั่งคุ้มครองไว้ในวันที่ สิบสี่ เมษายนนี้ค่ะ
สามารถเข้าไปติดตั้งอุปกรณ์หรือเตรียมพร้อม
เพื่อให้เตรียมพร้อมใช้บริการได้ทันที
ไม่เสียโอกาสในการดำเนินทางธุรกิจค่ะ
ในวันนี้จนถึงเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที
เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
จีรภาสุริสุข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานสดจากสำนักงานกสทชค่ะ